การเตรียมดินสำหรับการทำโอ่งมังกรเริ่มด้วยการนำดินเหนียวที่มีเนื้อดีละเอียด
ซึ่งหาได้จากในพื้นที่ของราชบุรี และทรายนำมาหมักทิ้งไว้ในบ่อประมาณ สามถึงสี่ วัน
เพื่อให้น้ำซึมเข้าเนื้อเกิดการอ่อนตัวทั่วถึงกัน
และดินก็จะมีความสะอาดมากขึ้น
ซึ่งส่วนผสมของดินและทรายในขั้นตอนนี้จะช่วยให้โอ่งมังกรมีเนื้อแกร่งและคงทนยิ่งขึ้น
แล้วจึงนำดินที่ได้ไปโม่หลังจากนั้นจึงตัดดินให้เป็นก้อนขนาดพอเหมาะสำหรับการปั้นต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน